ใกล้วันหวยออกแบบนี้เราก็มีเรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคลาภตัวเลขมาฝากเช่นเคย ค่ะ
ไปดูแต่ละพื้นที่กันหน่อยไปเริ่มดูที่จังหวัดชายนาฏกันก่อนนะครับ
ก็มีกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่อยู่ที่บ้านโรงวัวตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
คุณผู้ชมเขาแห่กันไปขอโชคลาภนะฮะเพราะว่าคือมีการไปเจอเรื่องของพญานาคในคลอง
ก็เลยมีการเชิญร่างทรงมาด้วยพร้อมกับประกอบพิธีตามความเชื่อนะฮะเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เองนะฮะ
เพราะว่ามีหนุ่มคนงานคนหนึ่งเนี่ยเขาไปพบรูปปั้นของพญานาคครับลงไปหาปลาในคลองอนุศาสนนันนะครับ
หรือว่าครองชายนาฏป่าศักดิ์จากนั้นก็ไปสร้างฐานปูนแล้วนำรูปปั้นพญานาคเนี่ยที่เจอเนี่ยไปตั้งเอาไว้นะครับ
ให้ชาวบ้านไปขอโชคขอลาบระหว่างที่ช่างสร้างฐานปูนอยู่เกิดรอยประหลาดคล้ายกับรอยสัตว์เลื้อยคลาน เลื้อยผ่านไป นะครับ
ร่างทรงบอกว่าพญานาคองค์นี้ชื่อว่าปู่ศรีอายุพันกว่าปีแล้วครับส่วนในการทำพิธีครั้งนี้ชาวบ้านยังเห็นเลขต่างๆมากมายในขันน้ำมนต์บ้างก็ว่าหนึ่งก็ว่าสามอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ค่ะ
ส่วนที่เพชรชบูรณ์นะคะ ทีมอาสากู้ภัยก็ไปยังบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สองทับสอง หมู่หก
อยู่ตำบลทรัพย์สมทอดอำเภอบึงสามพันธุ์ค่ะ
ไปจับงูจงอางตัวยักษ์ตัวนี้ค่ะ
เขาใช้เวลาถึงกว่า ยี่สิบ นาทีเลยนะกว่าจะจับมันได้
งูตัวนี้เนี่ยยาวสามเมตรกว่าน้ำหนักตัวห้ากิโลกรัมโดยประมาณ
ก็จะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวนี้อุ้ยมาช่วยกันลุ้นระทึกในภารกิจจับงูครั้งนี้
จับเสร็จปุ๊บจดทุกเลขที่เห็นจดทุกเลขที่เจอเลยนะคะ
ส่วนที่บริเวณสารเจ้าพ่อร้อยคล้องอำเภอเมืองพยาวครับ
มีชาวบ้านทยอยไปขอโชคลาภจากต้นมะค่ายักษ์อายุสามร้อยกว่าปี
เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าที่ผ่านมา
ชาวบ้านจำนวนมากไปขอแล้วได้อย่างที่หวังครับ
ครั้งนี้ชาวบ้านไปส่องหาเลขเด็ดนะฮะ
มีการนำมือถือไปถ่ายเก็บภาพไปตีเลขที่บ้าน
นำไปเสี่ยงโชคชาวบ้านก็เห็นกันเลขบนเปลือกไม้
เลขเหมือนกันก็แล้วแต่คนจะมองนะครับ
ไม่ต่างจากที่สวนป่าบ้านสาวห้าอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
ชาวบ้านทยอยไปส่องหาเลขเด็ดจากขันน้ำมนต
แล้วก็ต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทองนะคะ
เพราะมีคนโชคดีถูกรางวัลติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว
ซึ่งต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทองเนี่ยถูกค้นพบขุดพบ
ที่บริเวณเบาะทรายนำเฮงเมื่อสิงหาคมปีหกศูนย์ค่ะ
ลำต้นเนี่ยหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนยาวสิบสองเมตรครึ่งอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
พอมีคนถูกอะค่ะได้รับโชคลาภกันไป
ก็เลยร่วมกันบริจาคเงินเกือบสองล้าน
สร้างเรือนกระจกให้แม่แก้วเรือนทองติดแอร์ให้ด้วยนะ

ไม่ทันดูอะมัวแต่ก้มอ่าน ปิดท้ายกันที่บริเวณจุดบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดอำเภอบ้าน

เป็นเจ้าของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์
จำได้ใช่ไหมที่ไปตำนานผีจ้างหนังเนี่ย
แจ่มจันทร์ภาพยนตร์โด่งดังมากว่า สามสิบ ปี
ซึ่งเป็นอีกคนที่ได้รับโชคลาภถูกรางวัล

ก็เดินทางไปกราบไหว้นะครับแน่นอนนี่
นักน้อยคำชโนธก็รำถวายพ่อปู่ก็
นิ้วเหมือนเดิมครับสังเกตที่นิ้วมือ

บ้างก็เห็นเป็นสามศูนย์บ้างหกห้าบ้าง

แต่งวดที่แล้วเขาทำเลขตรงไง

นาคน้อยเขาทำมือตรงด้วยนะครับ
ก็นำมาฝากกันย้ำว่าอย่า

เรานำเสนอข่าวไปก็เป็นหนี้เป็นสินกันมากมายก็มี